ทุกผู้ชมครับที่สมุทรปราการนะครับมีเรื่องของเพื่อนบ้านนะโอ้โหนี่เป็นปัญหาโลกแตกที่จอดรถค่ะคือบ้านหลังที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าทางฝั่งของอีกหลังนึงเนี่ยเอารถเนี่ยมาจอดลำมาที่หน้าบ้านเขาเพราะเห็นว่าทางบ้านหลังเนี้ยเจ้าของไม่ค่อยมาก็เลยจอดตลอดเลยค่ะอ่าลองไปดูนะครับ

ในหมู่บ้านไทยสมบูรณ์นะครับ ตำบลบ้านคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ คือบ้านก็ถ้าจะถามว่าเล็กไหมก็ไม่เล็กนะอ่าคือหน้าบ้านนี่กว้างสี่เมตร ปลูกติดกันอยู่หลายหลังแล้วก็ถนนนี่กว้างหกเมตรนะ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ บ้านผู้ร้องเรียค่ะ นเนี่ยคือบ้านหลังสีส้มรั้วสีขาวนะฮะ นี่นะครับ ส่วนบ้านของอีกฝั่งหนึ่ง
จ้าของรถกระบะนะครับบ้านรั้วสีน้ำตาลอยู่ฝั่งเดียวกันติดกันเลย นะฮะ เราได้คุยกับทางฝั่งเจ้าของคลิปนะครับคุณจุธามาศนี่เป็นน้องสาวเจ้าของคลิป บอกว่าเมื่อวานนี้พี่สาวเนี่ยกลับมาบ้านจะเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านไม่ได้ รถของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆเนี่ค่ะ ยจอดล้ำมานะครับก็เลยไปแจ้งบ้านเพื่อนบ้านให้ช่วยขยับรถให้หน่อย

แล้วเพราะเห็นไม่ค่อยมา เออเธอก็เลยบอกเอ้า มันเกี่ยวอะไรกับ บ้านมาหรือไม่มาหรือเปล่าก็คือเจ้าของบ้านเขายังไม่ได้ขายเขายังอยู่ไงเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้

ยืนยันว่าที่ผ่านมาก็พึ่งพาอาศัยกันมาตลอดนะใน หมู่ของเพื่อนบ้านแต่เมื่อวานนี้ยอมรับว่าเธอเนี่ยผิดเอง จอดรถล้ำไปในฝั่งประตูบ้านของบ้านเจ้าของคลิป เธอก็เข้าใจความรู้สึกฝั่งนั้นนะ แต่แหมก็น่าจะใช้คำพูดกันดีๆหน่อย ค่ะ
แล้วเวลาที่ผ่านมาที่ที่อยู่กันมาเนี่ยเขาจอดเกยหน้าบ้านหนูหนูก็ไม่เคยว่าเพราะคือมัน ก็พึ่งพาสายกัน
ใช่มนุษย์คือมันต้องมีจิตใต้สำนึกของกันและกันความเอื้อเฟื้อใช่ป่ะความจริง
หนูอยากให้น้องเขาพูดแบบเออพี่อะไรคือมันอยู่บ้านใกล้กันน่ะ
แล้วที่สำคัญคือเหมือนกับว่าเขาไม่อยู่เราก็ดูแลบ้านเขาได้

ใช่คือช่วยเหลือซึ่งกันเพราะว่าหนูจอดกันเนี่ย
ก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยแต่วันนั้นน่ะแต่หนูก็ยอมรับว่าผิด
แต่น้องไม่สมควรที่จะพูดจาแบบนั้น อืม

ท่านผู้ชมครับล่าสุดทางกำนันตำบลบ้านคลองสวนนะครับ
กำนันสมหมายพุ่มเจริญ ก็เลยเข้ามาเคลียร์ปัญหาให้กับบรรดาลูกบ้านนะครับ
มาคุยกับทางฝั่งบ้านเจ้าของรถกระบะนะครับที่จอดล้ำมา
คุณสุนิถาก็ยินยอมที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการไม่จอดรถไปขวางบ้านเขาอีกนะ
เดี๋ยวจะย้ายไปจอดหน้าบ้านพี่สาวของตัวเองแทน
ขณะที่เจ้าของคลิปวันนี้ไม่อยู่ที่บ้านนะครับ
ก็เลยยังไม่ได้คุยกันนะฮะแต่ทางฝั่งของบ้านหลังนี้บอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปจอดอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านของพี่สาว
คุณผู้ชมหลายท่านแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาว่าบ้านในลักษณะแบบนี้มันจะเกิดปัญหาก็เพราะว่าส่วนใหญ่จะต่อเติมแล้วก็ใช้งานแบบเต็มพื้นที่
พื้นที่ที่ควรจะเป็นที่จอดรถของบ้านตัวเองต่อเติมออกมาแล้วก็ทำอะไรอย่างอื่นแล้วก็ไปจอดนอกบ้านเอาไง

ไม่ก็มีรถเพิ่มใช่ไหมทีนี้ที่จอดรถไม่พอทีนี้ก็ยุ่งแล้วจะจอดที่ไหนนะฮะ คุณผู้ชม